ไปดูพฤติกรรมของผู้หญิงคนหนึ่งนะครับที่จังหวัดเชียงใหม่
เข้าไปในร้านสะดวกซื้อแล้วก็ไปขโมยสินค้าของเขา
อ้างว่าต้องหาเงินเนี่ยแล้วก็ต้องการนมเนี่ย
เลี้ยงหลานสามคน รับหลานสามคนมาดูแลนะครับ
แต่พอเข้าไปในร้านเนี่ยครับทุกผู้ชมครับเอาไปเนี่ยแบบไม่ใช่น้อย
ไปตรวจสอบประวัติคดีตอนหลังเนี่ยนี่มีคดีติดตัวอยู่นะครับ
คดีลักษณะแบบนี้เลยลักทรัพย์แบบนี้เลย อยู่ระหว่างการประกันตัวมาก่อเหตุอีก
พฤติกรรมของผู้หญิงคนนี้นะครับในร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่งที่จังหวัดเชียงใหม่นะฮะ
ภาพวงจรปิดจับไว้ได้ชัดเจนเห็นไหมนี่หยิบไปแล้ว ใส่กระเป๋าไปเลยเห็นไหมฮะ
ไม่ได้เป็นตระก้าใส่สินค้าไปคิดเงินหน้าเคาน์เตอร์นะเนี่ยใส่ถุงไปเลยแบบเนี้ยใช่
เอาไปเยอะด้วย เห็นไหมฮะ ค่ะ เต็มถุงอะเกือบยัดไม่ลงอะ
คือถ้าต้องไปเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานด้วยความลำบากยากจนเนี่ยเอาไปกล่องเดียวสองกล่องยังพอเข้าใจ
นี่เอาไปไม่หยุดนะฮะนี่ครับทำทีมาเลือกซื้อของในจุดที่เป็นชั้นวางพวกนมผงในร้านนะครับ
แล้วก็เอาไปหลายกล่องเลยนะฮะใส่ถุงผ้าที่เตรียมมาแล้วก็เดินออกจากร้านไป
ไม่ได้หยุดจ่ายเงินชำระเงินที่เคาน์เตอร์เลยนะครับเดินออกจากร้านไปเลยนะฮะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่งที่ตลาดสดบ้านท่อ
ตำบลป่าตันอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ทางร้านเขาไปแจ้งความนะครับ
ที่สพช้างเผือกนะฮะ หลังจากนั้นชุดสืบสวนก็ลงพื้นที่ไปติดตามตัวนะฮะ
แล้วก็ทราบว่าผู้ต้องหาเนี่ยอยู่ที่บ้านเช่าแห่งหนึ่งในพื้นที่ตำบลสรรผีเสื้อที่อำเภอเมือง
ก็ไปจับกลุ่มนะครับนี่ครับเข้าไปในบ้านเช่าครับท่านผู้ชมครับ
นางสาวธีรดานาหอมอายุสี่สิบเก้าปี เขาเป็นคนสุโขทัยนะ
อยู่กับสามีแล้วก็หลานอีกสามคน นี่ฮะ ตรวจค้นในบ้านเนี่ย
มีนมผงบรรจุกล่องสำหรับเด็กหลายยี่ห้อคือรวมกันแล้วทั้งหมดที่เจอนะวันนี้เนี่ย
ห้าสิบเอ็ดกล่อง ค่ะ ราคากล่องหนึ่งก็ตกห้าร้อย หกร้อยบาทประมาณนี้
รวมรวมแล้วถ้าคูณไปเนี่ยสองหมื่นกว่าเกือบสามหมื่นบาท
แต่เธอบอกว่าที่ขโมยมาทั้งหมดเนี่ยเพราะความจำเป็น
เธอต้องเอามาเลี้ยงหลานสามคนรับมาจากญาติที่จังหวัดสุโขทัย
ทำไมเราต้องมาขโมยสินค้าเนี่ยเราเราไปทำอะไร
ก็ไปให้น้องกินไงค่ะ เอาไปให้น้องกิน ไม่มีเงิน ทำมานานหรือยังครับ
ก็หลายครั้ง หลายครั้ง แล้วเป็นลูกใครอะ เป็นหลานค่ะ เป็นหลานลูกของหลานอีกทีหนึ่งค่ะ
บอกเอามาให้หลานกินค่ะแต่ห้าสิบเอ็ดกล่องในบ้านเนี่ยโอ้โห
คือมีมากกว่าร้านค้าอีกอะ เห็นไหมฮะ อืมมันเยอะมากเลยนะคะ
หลานจะทันกินหรือเปล่านมจะหมดอายุก่อนหรือเปล่า
ตำรวจบอกว่าพอตรวจสอบประวัติแล้วพบว่านางสาวธิรดาผู้ต้องหาเนี่ย
มีอาชีพขายปลาเผากับสามีนะครับแล้วขับรถเก่งรุ่นใหม่ด้วยนะฮะ
ทุกวันนี้ รถเก๋งคันนี้ก็ขับไปใช้ก่อเหตุในร้านที่เขามีกล้องวงจรปิด
เนี่ยคันนี้ครับ ของเต็มหลังรถเลย นะฮะ ค่ะ
บอกว่าทำมาแล้วหลายครั้งด้วยนะครับบางร้านเขาไม่มีกล้องวงจรปิด
ก็จับไม่ได้ไล่ไม่ทันถูกแจ้งข้อหารักทรัพย์โดยใช้ยานพานะนะครับ
แล้วตรวจสอบประวัติคดี ผู้ต้องหาเพิ่งก่อเหตุแบบนี้มาในพื้นที่
สพแม่ปิงในเชียงใหม่นี่แหละ และขณะนี้อยู่ระหว่างการได้รับการประกันตัว
อ่าขณะถูกดำเนินคดี แต่ไม่ได้สำนึกเลยครับ อืม
มาก่อเหตุที่ใหม่อีกแล้วคราวนี้ก็ถูกจับได้อีก ค่ะ